คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่ชาวเน็ตเขาแชร์เรื่องนี้กัน
เพื่อจะตามหาตัวแม่ที่แท้จริง
เพราะว่ามีแม่คนหนึ่งเอาลูกวัยเจ็ดเดือนไปฝากให้คนดูแลเขาเลี้ยง

เขาก็ไม่ใช่มีอาชีพเป็นคนดูแลเด็กหรอก

เขาก็เลยรับเลี้ยงดูเด็กเป็นรายวันวันละ หนึ่งพัน บาท
แรกผู้หญิงคนนี้ก็เอาลูกมาฝากแล้วก็มารับกลับตามเวลานะ

แต่มีครั้งหนึ่งเอาลูกมาฝากไว้ห้าวันแล้วครับ

คนที่รับดูแลก็โทรศัพท์ไปติดต่อทางไลน์

อกจากเป็นห่วงว่าไปเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงหรือเปล่า

มีประวัติเรื่องของคดีติดตัวด้วยหรือเปล่านะครับ
เกี่ยวกับแม่ที่ฝากเลี้ยงดูลูกชายวัยเจ็ดเดือน
ในราคาวันละ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ไม่มารับลูกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังคุณสุวิทย์รักธรรมซึ่งเป็นผู้โพสต์
เล่าให้ฟังว่าตัวเองรับงานออกแบบมาทำงานที่บ้านนะ
ส่วนแฟนสาวก็เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ทำงานประจำ

ดังนั้นจึงอยากหาอาชีพเสริม
แล้วก็อยากให้ลูกของตัวเองมีเพื่อนเล่นด้วย
ก็เลยประกาศจะรับเลี้ยงเด็กนะฮะรับดูแลเด็กเป็นอาชีพเสริม
ซึ่งปรากฏว่าประกาศไปในอินเตอร์เน็ตค้นหาไป
ก็พบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะกำลังหาคนดูแลเด็กวัยเจ็ดเดือน

ก็เลยมีการสอบถามและตกลงกันด้วยค่าจ้างวันละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
โดยผ่านมาสามครั้งที่เอาลูกมาส่ง
แล้วก็เอามาให้พวกเขาได้ดูแลก็ไม่มีปัญหานะ
อาจจะมีปัญหาแค่มารับช้าบ้างผิดเวลาบ้าง
แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร

หญิงที่ว่าจ้างติดต่อมาให้ดูแลลูกอีกครั้ง
แล้วก็บอกเหตุผลว่าฉันติดธุระต้องไปต่างจังหวัดห้าวันนะ
ก็ให้ค่าจ้างไปวันละพันก็ห้าพันบาทนะ

ปรากฏว่าหญิงคนนี้เงียบหายไปเลย

ฟังเสียงของคุณสุวิทย์เขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ก็ตอนแรกเลยผมกับแฟนเนี่ยคือทำงานกันอยู่ที่บ้าน
ก็เรียกว่ามีเวลาว่างพอแล้วเห็นลูกผมเองเนี่ยไม่มีเพื่อน
ก็เลยอยากจะลองรับมาเลี้ยงได้รายได้เสริมด้วย

ช่วงแรกที่มาครั้งสามครั้งแรกเนี่ยยังไม่ถือว่าเลวร้ายมาก
คืออย่างดีก็แค่มารับช้าหรือว่าติดต่อตามตัวไม่ได้เลย

แต่หลังเราเริ่มรู้สไตล์อ๋อเขาเป็นอย่างนี้เขาช้าหน่อยนะ
ก็อุ่นใจไม่ว่าอะไร
พอมาครั้งที่สี่เนี่ยจ้างห้าวัน

ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เยอะดีก็เอาละกัน
แต่ทีนี้พอถึงวันที่ห้าเนี่ยเขาเงียบติดต่อไม่ได้
เราก็คิดว่าเขาคงเหมือนเดิมปล่อยไว้ถึงวันที่หก
วันที่หกติดต่อไม่ได้เลยปิดเครื่องไม่รับสาย
ตัดช่องทางติดต่อทางโซเชียลทุกอย่าง
พอเราคอมเมนต์ไปเขาลบเขารู้ตัวหมด
แต่ว่าเขาไม่ตอบไม่โทรกลับแล้วเขาก็บล็อกเราทิ้งเลย
ว่าเราต้องการเรื่องนี้เรื่องเดียวคือเราอยากจะคืนเด็ก
แล้วเราก็รู้ว่าเขามีอะไรเราก็ไม่คิดที่จะให้แบบเขาอันตราย

จนสุดท้ายเราก็คิดว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ก็ถ้ามาที่นี่น่าจะดีที่สุด
แล้วก็ถ้าเขาอยากรับเขาก็แค่มาติดต่อ
มันก็น่าจะปลอดภัยกับเด็กกับเรากับเขาทั้งหมด
คือตอนนี้ทางคุณสูวิทย์และครอบครัวก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ
ไม่รู้จะดูแลเด็กคนนี้ยังไงเหมือนกันนะครับ
ก็ตัดสินใจขอความช่วยเหลือที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนบ้านพญาไทย

แต่ก็สงสารใจเด็กเหมือนกัน

แต่โตไปจะเป็นเด็กอย่างไรล่ะคุณ

เขาบอกว่าตอนนี้ต้องดูเหตุดูผล
แล้วก็แจ้งตำรวจไปแล้วด้วยนะครับว่า
จะยังไงต่อจะตามตัวแม่คนนี้ได้หรือไม่

เกิดอุบัติเหตุไปประสบเหตุอะไรหรือเปล่า
หรือว่าตั้งใจที่จะไม่มารับลูกนะครับ

ไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
พนักงานสอบสวนระบุออกมาแบบนี้ว่า

และมีคดีติดตัวเรื่องการช่อโกง

เพราะกลัวถูกจับหรือว่าถูกตามทวงหนี้
ตอนนี้ตำรวจจะสืบหาพยานหลักฐาน

ก็จะดำเนินคดีตามความผิดต่อไปนะครับ
ผมจัดรายการรถปลดทุกข์คุณเจอกรณีแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ
ก็คือเอาลูกไปฝากแล้วก็ไม่ยอมมารับ
ใช่ฮะทิ้งลูกไปเลยบางคนหลายเดือน
เลี้ยงเองบอกว่ารักเด็กสุดหัวใจอยากจะรับเลี้ยงไว้ด้วยซ้ำ
ขอให้บอกมาหน่อยบอกมาเถอะติดต่อมาหน่อย
เพราะว่าก็เป็นห่วงตัวแม่แท้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเขาห่วงว่าบางทีอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุ
หรือว่าถูกฆาตกรรมอะไร คือเป็นห่วงจะได้จะได้ทำตัวเองถูก ค่ะ ตกระกำลำบากที่ไหนใช่ฮะ